ผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วฮะเพราะมันเกิดขึ้นแล้วนะ
ก็เลยไปตามต่อแล้วครับว่าเออรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเผื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปดู
ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะคนที่ห่มจีวอนแต่สีเหลืองสีแล้วโอ้โหหลายสีด้วย
จีวอนหลากสีมาก หลากสีมากนะครับ นี่คืออดีตพระภาวนาพุทโธนะครับ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับอดีตพระที่เคยก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศ
อนาจารย์เด็กเมื่อปีสามแปด ถูกสารตัดสินจำคุกไปห้าสิบปี แต่สักสิบสองปีเนี่ย
หลังจากถูกจับแล้วก็ดำเนินคดีก็พ้นโทษออกมาตอนนี้มาตั้งสำนักอยู่นะฮะ
แล้วเนี่ยมีหลากหลายสีเหลือเกินนะลักษณะผ้าที่มาห่มเหมือนจีวอนเนี่ย
นี่คืออดีตพระภาวนาพุทธโธ
เอาละพระที่เคยถึงขั้นก่อคดีอย่างนี้เขาเรียกอาบัติปราชิกนะฮะ
บวชอีกไม่ได้อยู่แล้วนะครับไปล่วงละเมิดทางเพศไปอนาจารย์เขาเนี่ยนะครับ
มาตั้งสำนงสำนักใครจะเคารพนับถือศรัทธาอะไรยังไง
ก็ว่ากันไปถ้าคุณไม่ทำผิดกฎหมายอีก
แต่มันมีพระสงฆ์ไปกราบไปไหว้อะสิ อันนี้หนักเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเนี่ยพื้นที่ที่สัมพรานนครปฐมที่อดีตพระภาวนาพุทธโธ
วัยเจ็ดสิบสองปีในตอนนี้มาตั้งสำนักอยู่เนี่ย
เขาก็เคยเป็นเจ้าวาดวัดสัมพรานที่นครปฐมนะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แถวพื้นที่เดิมนี่แหละ
มีคลิปมีรถกำลังขนไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามนะฮะ โอ้โหเห็นไหม ต้นเบอร์เรอเลย

เนี่ยขนไม้ตะเคียนเข้าไปในพื้นที่นะครับ
เขาเลยตั้งคำถามว่าอ้าวถ้านอกจากเรื่องของพระไปกราบไปไหว้
อดีตพระภาวนาพุทธโธที่ทางสำนักพุทธต้องตรวจสอบแล้วเนี่ย
อย่างนี้ป่าไม้ทราบหรือเปล่าพื้นที่ทราบหรือเปล่า
นี่เป็นคลิปที่โพสต์ไว้เมื่อสิบสองเมษายนนะครับ
บอกไม้ตะเคียนต้นนี้เป็นต้นที่สองที่ขนเข้ามา
เพื่อจะเอาไปสร้างบันไดขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึง
เคียนนะคะ ขึ้นสู่สวรรค์นะขึ้นสู่สวรรค์ อ่าชั้นดาวดึงส์ อ่าเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่ นะที่ใหญ่แล้วก็เป็นสองข้างของบันไดนะคะ ตอนนี้กำลังกำลังอ่าเอาขึ้นรถนะคะ อ่าอันนี้ก็คือต้นที่สองนะคะ
ต้นเมื่อกี้เมื่อกี้ไปแล้วค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งไปแล้ว

ตะเคียนเนี่ยคุณไปเจอที่ไหนจะลอยน้ำมาหรืออยู่ใต้น้ำที่ไหนได้

ถึงจะเอาไปไว้ที่วัดหรือว่าจะที่ไหนก็แล้ว

ท่านผู้ชมครับอดีตพระภาวนาพุทธโธหรือว่านายจำลองคนซื่อ

เขาเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสัมพรานนครปฐม

ถูกจับคดีอาณาจารย์เด็กหญิงชาวเขาสารตัดสินจำคุกห้าสิบปี
แล้วตอนนี้ก็พ้นโทษออกมาแล้วนะฮะพ้นโทษตอนไหนก็ไม่แน่ใจ
แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เขามาตั้งสำนักอยู่นะครับ
พบว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธได้ปฏิบัติธรรม
อยู่ในพื้นที่สามพรานนครปฐมในตอนนี้นะครับ
ในเพจเฟซบุ๊คของเขาจะใช้ชื่อ พ่อพญามังกรสวรรค์นำโชค
แล้วดูครับมีคนไปเยอะเลยนะแถมตัวเองยังเทศสั่งสอนญาติโยมที่มาทำบุญ
มีพระพิสุขสงฆ์อยู่ในพื้นที่ด้วย
แสดงให้เห็นว่าคนเนี่ยยังมาอยู่กันเยอะ
มีพระทุดงมาอยู่ตามจุดต่างๆในพื้นที่สำนักของเขาเห็นไหมฮะ นี่ฮะ
คือแล้วพระที่เคยอาบัติปราชิกไปแล้วเนี่ย
แล้วพระสงฆ์ นี่สวมแมสอย่างนี้แสดงว่าเพิ่งไม่นานเห็นไหม สิ่งที่
นี่ฮะแสดงว่าช่วงโควิดนี่แหละมาอยู่กันได้อย่างนี้เหรอ
พระสงฆ์นี่มาร่วมพิธีอะไรกับพระที่เคยอาบัติปราชิกไปแล้ว
เมษายนมีผู้โพสต์คลิปผู้จำสินทางสวรรค์อะไรพวกนี้นะครับ
ก็มีคลิปอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับในพิธีกรรมต่างที่เขาทำ
ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือการแต่งกายของอดีตพระ ภาวนาพุท โธ นะครับท่านผู้ชมครับได้ นำ จิตวิญญาณ
แต่ละวันเนี่ยนุ่งห่มผ้าที่คงจะเอามาเหมือนจีวอน
โกนหงโกนหัวเหมือนเดิมอะนะฮะแต่ใส่สีไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะสีชมพูก็มี สีเหลืองสีขาว ทุกสีเลยฮะ แดงเข้มก็มีสีเขียวก็มี
บางชุดมีชุดลายพรางก็มี เห็นไหม ฟ้าเห็นไหม ทองก็มี โอ้นี่ไง
เรื่องชุดเนี่ยอดีตพระภาวนาพุทธโธทำไมถึงใส่แบบนี้มันมีคลิปหนึ่ง
เขาคุยกับญาติโยมเรียกเรียกว่าคนที่คนที่มากราบไหว้เขาแล้วกันนะ
ญาติโยมต้องเป็นพระสงฆ์จริงนะพระพิสุสงฆ์อะไรแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่า เรื่องนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านลองฟังแล้วกันนะ
ก็ใส่เลย พ่อใส่ พ่อจะไม่ให้เขา
ยึดสีไม่ให้ยึดชุดอะไรทั้งนั้น ไม่ให้ยึดติดกับสีพระพุทธเจ้าว่าไม่ให้ยึดติดกับแสงรูปภายนอก สำคัญอยู่ที่ใจจะเป็นบริสุทธิ์มีพระอยู่ข้างในก็พอแล้ว เจตนาพ่อคนยึดพ่อก็เยอะแยะแล้ว ไม่ให้ไปยึดกับสี
มาก่อนใช่ไหม แม้แต่พ่อจับอยู่ในคุกใส่แล้วเราก็จะเข้าใจอยู่อย่างนั้นแหละ บริสุทธิ์ประการเอาตรงนั้นเป็นที่ตั้ง นะ

อดีตพระภาวนาพุทธโธหรือว่านายจำลองคนซื่อปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองนะครับ
เมื่อปีสามแปด มีผู้ปกครองของเด็กหญิงชาวเขาที่ส่งลูกหลานให้มาอยู่ในอุปการะ
เล่ามาเรียนเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าลูกเขาถูกอดีตพระภาวนาพุทธโธกระทำอนาจารย์
มีเด็กหญิงตกเป็นเหยื่อหลายคนด้วยนะครับ
ในคดีในชั้นศาลครบทั้งสามศาลสรุปแล้วศาลพิพากษาจำคุกห้าสิบปี
ไม่แน่ใจว่าพ้นโทษมาวันไหนนะครับแต่หลังจากพ้นโทษออกมามาตั้งสำนักปฏิบัติธรรม
มีคนมาเยอะสำนักของเขาเนี่ยแต่ท่านผู้ชมดูไปเห็นไหมฮะ
คือมันไม่ใช่แค่คนทั่วไปไง พระสงฆ์ แม่ชีนะฮะวันนี้เราไปที่พุทโธภาวนาสัมพรานนะครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เขาเรียกกันเขายังเรียกวัดสัมพรานอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะที่นครปฐมนะเนื้อที่สามสิบเก้าไร่นะครับบรรยากาศนี่โอ้โห
เห็นไหมฮะกว้างใหญ่ภายศาลนะครับพื้นที่มีพระลูกวัดมีแม่ชีผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
มีบันไดสวรรค์เจ้าแม่เจ้าพ่อตะเคียนเงิน ตะเคียนทอง มีป้ายไม่อนุญาตให้ขึ้นไป
เนื่องจากอยู่ระหว่างก่อสร้าง มีรอยเท้าของญาติโยมที่มาทำบุญมีการสลักชื่อเอาไว้
บริเวณทางเดินที่ไปยังวิหารประดิษฐานองค์พระภาวนาพุทโธที่วัดสัมพรานนะฮะ นี่ไงคะ
เห็นไหมฮะเขาจะสลักชื่อมีรอยเท้าไว้เลยอะ
พระภาวนาพุทธโธเนี่ยคนที่อยู่ที่นี่บอกว่าตอนนี้ท่านพักผ่อนอยู่
เขาบอกเขาเป็นลูกศิษย์ท่านไม่ค่อยได้ออกมาแล้วอายุเยอะแล้วเดินเหินไม่ค่อยสะดวก
ส่วนเจ้าวาดวัดสัมพรานนะครับท่านผู้ชมครับ ที่วัดที่นี่นะครับ
ท่านบอกว่าท่านติดกิจนิมนต์ ให้วัยยาวัชกรของวัดเนี่ยมาคุยกับผู้สื่อข่าวแทนในเรื่องนี้
ว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมาตั้งเป็นสำนกสำนักอย่างนี้ได้ยังไง
เราได้คุยกับนายชนันตชัยพฤกษุการวัยยาวัจกรของวัดสัมพรานนะครับ
บอกว่าก็อย่างที่ทราบอดีตพระภาวนาพุทธโธถูกดำเนินคดีถูกจับเมื่อปี สามสิบแปด
จากนั้นรับโทษถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำบางขวางยี่สิบกว่าปีนะรวมแล้วยี่สิบกว่าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
พ้นโทษออกมาได้สัก สามสี่เดือนนะเขาบอก พ้นโทษออกมาแล้วก็เลยกลับมาอยู่ที่นี่นี่แหละ
ที่วัดสัมพรานที่เคยเป็นเจ้าวาดวัดมาอยู่ในฐานะคารวาส เพราะท่านเป็นผู้สร้างวัดนี้มาตั้งแต่ปีสองห้า
วัยยาวัชกรวัดบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำ ท่านยังคงถือศิลป์ โกนศีรษะห่มขาว
พอออกมาก็ปฏิบัติธรรมต่อชุดที่นุ่งห่มในโลกโซเชียลเรียนสีต่างๆก็เป็นในฐานะคารวาส
ไม่ใช่ว่าเป็นหลวงจีน เป็นชุดเรียบง่ายนุ่งห่มเพื่อความคล่องตัวไม่ได้แต่งกายเรียนแบบสงฆ์ด้วย
ทุกวันนี้ที่เห็นญาติโยมมาไหว้มากราบเนี่ยก็เพราะเขาศรัทธา เขาก็เลยมาสนทนาธรรมด้วยมาปฏิบัติธรรมด้วย
ในฐานะผู้ใหญ่ที่มีบุญคุณนะที่ก่อสร้างวัดมาเป็นมหาประเรียนธรรมแม้อายุจะเจ็ดสิบกว่าก็ยังกินมังสวิรัติ
บางวันก็กินสองมื้อ บางวันก็กินมื้อเดียว ลูกศิษย์จะเรียกว่าพ่อพญามังกรสวรรค์นำโชค
นี่ฮะ ยังอยู่ในพื้นที่วัดสามพรานนะครับ เพราะว่าเป็นคนสร้างกุฏิพญามังกรหนึ่งร้อยแปดเกจิอาจารย์
ที่บอกว่านิมิตรแล้วก็ก่อสร้างเอาไว้ตอนนั้นเป็นกุฏิพญามังกรตะกายฟ้าสูงแปดสิบเมตรมีสิบหกชั้น
ด้านนอกกุฏิมีมีมังกรสีเขียวขนาดใหญ่พันรอบตัวอาคารจากด้านล่างถึงยอดตึกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่ฮะ คือที่เนี่ยเป็นวัดสัมพรานด้วยไงก็เลยมีพระเยอะ แต่ปัญหาคือว่าอดีตพระภาวนาพุทโธมาอยู่ตรงนี้เนี่ย อืม
อันนั้นไม่เท่าไหร่พระพระสงฆ์ไปไปกราบไปไหว้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะหรือว่าไปไปทำพิธีอะไรร่วมกับเขาหรือเปล่า
ทุกวันนี้เนี่ยวัยยาวัชกรของวัดนะครับ
บอกว่าอดีตพระภาวนาพุทโธและผู้มาปฏิบัติธรรมทุกคนเนี่ย
ถือว่าอยู่ในความดูแลของเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ของวัด
หลังจากที่ท่านได้ หมด ของการจองจำหรืออย่างที่เราทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับ
ท่านก็ได้กลับออกมาก็ ด้วยความอยู่ด้วยความสงบก็คือ
ไปเยี่ยม บรรพบุรุษนะผู้มีพระคุณนะครับ
และท่านก็กลับมา อยู่ที่วัดสัมพรานในฐานะของคารวาสนะ
ผู้ปฏิบัติธรรมคนหนึ่งท่านก็จะเน้นเรื่องความกระตันยู
เรื่องการเสียสละ นะครับเรื่องการ ทุกอย่างก็คือน้อมเอาคำสอนพระรัตนตรัยมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
เพราะฉะนั้นทางวัดสัมพรานนครปฐมชี้แจงผ่านไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
ก็คือให้อดีตพระภาวนาพุทธโธมาอยู่ในฐานะคาราวาสคนนึง
ที่เคยก่อสร้างวัดนี้เคยเป็นพระอยู่ที่วัดนี้มาก่อน
เราไปถามพระมหาภัยวันนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่อะอดีตพระภาวนาพุทโธเนี่ย
พ้นโทษแล้วล่ะนะแต่มาอยู่ที่วัดแล้วก็ลักษณะเหมือนมาเป็นสำนัก
ไม่ได้เป็นสำนักหรอกแต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่วัดมีอยู่จุดจุดหนึ่ง
แล้วก็มีคนมาทำบุญด้วยกราบไหว้อะไรด้วยเนี่ยพระมหาภัยวันบอกว่า
อดีตพระภาวนาพุทธโธจะสวมใส่ชุดอะไรก็ไม่ผิดหรอกนะ
เพราะเขาก็ไม่ใช่พระแล้วเขาจะสวมใส่อะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ต้องรู้ตัวว่าตัวเองไม่ใช่พระ จะไปเห็นดีเห็นงาม
หรือว่าปล่อยให้คนที่เป็นพระเป็นชีมานั่งกราบไหว้ตัวเองเนี่ย
อันนี้ไม่ได้นะครับส่วนคนที่เป็นพระเป็นชีนะ
แล้วไปกราบไหว้ไปฟังธรรม ไปทำอะไรทางธรรม
ทำพิธีร่วมกับอดีตพระภาวนาโทก็คงไม่เหมาะสม ค่ะ
แม้จะเคารพกันมาก่อนเนี่ยแต่ต้องดูความเหมาะสมด้วย
เพราะตอนนี้เขาไม่ใช่พระแล้ว ปัญหาอันเนี้ยปัญหาที่มันสำคัญก็คือ พระไม่รู้สถานะบทบาท คุณจะนับถือกันเป็นอาจารย์นับถืออะไรส่วนตัวนั่นเรื่อง
ระวังพฤติกรรมที่คุณกระทำและภาพมันปรากฏต่อสาธารณชนเช่นไปกราบไปเคารพเขาไปนั่งฟังธรรมให้เขามาสอนธรรม เสียชื่อพระหมดเลยคือถ้าอยากทำอย่างนั้นถ้าเป็นลูกศิษย์เต็มตัวก็ เข้านิกายเขาไปเลยห่มแบบเขาอาจารย์ห่มยังไงลูกศิษย์ห่มอย่างนั้น
แล้วก็บอกว่าฉันไม่ใช่พระแล้วแต่ฉันเป็นลูกศิษย์ของอดีตพระภาวนาพุทโธนี้
นับถืออาจารย์คนนี้มากขอออกจากเป็นพระไม่อยู่
ขอติดตามอาจารย์ฟังธรรมจากอาจารย์เพราะนับถือไม่มีปัญหาเลย
เหมือนตัวอดีตพระภาวนาพุทธเองก็ต้องรู้ว่าตัวเองไม่ใช่พระแล้ว
จะมาเห็นดีเห็นงามกับการที่ให้ลูกศิษย์ซึ่งเป็นพระ
หรือเป็นแช่ชีเป็นคนของศาสนาพุทธไปกราบไหว้บูชาแกอย่างนี้

คืออยากจะตั้งสำนักเองแล้วอยากจะมีลูกศิษย์ก็ควรมีมี
อะไรอะแบบฟอร์มแบบของสำนักตัวเองไปเลยให้มันชัดเจน
อืมหรือไม่ก็เพื่อให้ชาวพุทธหรือว่าคนที่เห็นเรื่องเห็นราวสบายใจด้วยนะ
ท่านก็แยกออกไปจากวัดสัมพรานซะใช่ไหม
ก็ไปหาตึกหาพื้นที่อะไรจะตั้งสำนักตั้งอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็แต่งกายถึงแม้ว่าจะมีหลากสีแต่ก็ลักษณะมันก็คล้ายพระ
แล้วก็บางสีมันก็คล้ายกับสีของจีวรพระอีกต่างหากด้วยนะคะ ครับ